จะไปช่วยเหลือทั้งแรงกายด้วยอะไรเงี้ยค่ะกำลังทรัพย์ด้วย
หรือว่าหลายๆคนที่เขาเหมือนช่วยๆกันมาอะไรเงี้ยเราก็จะร่วมกันไป

เยอะมากเลยค่ะ จริงๆแล้วนอกเหนือจากที่ตัวเองไปด้วยเนี่ย
แจกไปตามโรงพยาบาลทั่วประเทศเลยค่ะ
เป็นสิบกว่าโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ เรื่องมีคนแบบเรื่องแจกงงแจกเงินอะไรเงี้ยค่ะ มีแผนไหมคะแบบ เออแจกเงิน แจกเงินยังไงคะเอาหมายถึงตัวเราอะเหรอคะ คือ
ส่วนใหญ่ที่หมิงไปเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าหมิงเนี่ยตอนนี้หมิงทำผลิตภัณฑ์

คือจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้หมิงทำมาเพื่อบริจาคก่อนหมิงก็เลยจะ
ของของตัวเองเอาไปบริจาคหลาย ๆ ที่นะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีทางข้าวอาหารที่จริง ๆ แล้วปกติเนี่ยเวลาร้านปัจจุบันเนี่ยร้านอาหารเขาจะส่งให้เรารีวิว

ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นรายการที่ไม่ค่อย
ตอนแรกไม่กล้าอยากจะไปออกแต่พอดีคุยกับน้องทีมงานว่า
เฮ้ยเราสะดวกใจที่แบบอยากพูดเท่านี้
เพราะหมิงก็ต้องยอมรับว่าคือส่วนใหญ่เวลาเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา
เราก็ไม่ค่อยอยากจะไปพูดถึงเรื่องคนเก่าๆมากนัก
เพราะว่าบางทีอย่างตัวเราเองเราก็มีทางเดินเส้นใหม่ของเรา

แต่หนิงก็ไปในพูดในมุมมองของความรักมากกว่า
มันเป็นเหมือนการสะท้อนให้เห็นบางคนอาจจะมีประสบการณ์เหมือนเรา
แล้วในวันนี้เขายังหาทางออกไม่ได้

แต่มันดูแบบเข็ดมากกลัวแล้วไม่เอาเมาส์อะไรอย่างเงี้ย

คือสิ่งที่เจอในในเทปที่เล่าไปมันเข็ดจริงๆ
เพราะว่าหมิงเชื่อว่ามันไม่ใช่หมิงคนเดียวที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้น
มันมีหลายต่อหลายคนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

การที่เรามีโซเชียลเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะ
มันทำให้คนเราอะรู้จักกันง่ายขึ้น
เราทำความรู้จักกันได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยมันไม่ได้มีอะไรกำแพงมากนักอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นดาบสองคมของชีวิตคู่เนาะ
หมายถึงว่าคนที่คบกันความสัมพันธ์แบบนี้อะไรเงี้ย

ว่าเป็นใครกันนะทำให้หมิงเข็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าไปรู้เลยค่ะ เอา
เอาเป็นว่าคือขอไม่บอกแต่ว่าเป็นประสบการณ์มาเล่า
ให้ทุกๆคนได้ฟังว่า เอ้ย เราก็เคยเจอแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
คือมันบางคนเนี่ยตอนนี้อาจจะประสบอยู่แล้วคิดว่าโหย

บางคนถึงขั้นอาจจะแบบคิดในทางที่ไม่ดีกับตัวเอง
อยากจะบอกว่าทุกอย่างมันมีทางออก

คือไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราและพ่อแม่เราแล้วนะคะ

ต้องไปคิดอะไรเลยเราทำของเราให้ดีที่สุดดีกว่ามันมี เอฟเฟกต์ จากคนเก่าๆมามั้งไหมพี่ แบบว่ามาเล่าเรื่องเราทำไมอะไรเงี้ยมีไหมทุกวันนี้ เข้มแข็งยังคะ เอฟเฟกต์หมายถึงยังไงไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีเลย

หมิงหมิงพูดกับทางรายการชัดเจนว่าหมิงไม่ได้มาออกเพื่อจะมา
แฉใคร คือเพราะหมิงอย่างที่หมิงบอกว่าทุกๆคนเขาก็มีเส้นทางของเขาเราก็มีเส้นทางของเราเหมือนกันแต่เรา
แค่มาเล่าประสบการณ์แชร์ให้ฟังเฉยๆ แล้วก็เราไม่ได้พูดอะไรน่าเกลียดเลย เราไม่ได้ไปว่าเขา ถ้าดูจริงๆ หนิงมีแต่แฉตัวเองเรารู้สึกอายมากกับสิ่งที่เล่าไป
จริงๆมันเกี่ยวนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าไม่อยากมีความรักอีก
ถ้าเราเจอคนที่ดี คนที่ใช่เราก็อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ
แต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็มันเป็นบททดสอบบทเรียนให้กับเรา
ต้องระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าเอ้ยเราต้องดูคนมากแค่ไหนเราต้องระวังคนมากแค่ไหน
แล้วโสดกี่เดือนกี่ปีแล้วคะ เป็นเดือนหรือปีคะโอ้ ก็
เกือบปีแล้วนะคะ ก็น่าจะเกือบปีแล้ว
ใช่ ก็ เข้ามาเยอะไหมคะ

เรียกว่าไม่อยู่ในวงการดีกว่า อ๋อค่ะก็โสดก็ไม่

อืมใช่ค่ะก็จริงๆมันก็มีคนเข้ามาแหละเราก็อายุเท่านี้แล้วเนาะอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราก็ต้องดูดูกันไปถ้าคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้น

ว่าถ้าอะไรที่เราแบบว่าเราก็ดูแลตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเอง

แต่มันยังไม่หมดศรัทธาในความรักใช่ไหมพี่หนิงอย่างที่พี่หนิงบอก มันก็

แล้วมันก็แอบหมดไปบ้างที่รู้สึกว่า
เฮ้ยเออคนดีจริงๆเนี่ยที่แบบมันจะมีไหม
เพราะว่าเอาจริงๆนอกเหนือจากตัวเราที่เราเจอเนี่ย

มันมีคนที่เจอหนักกว่าหมิงเยอะมาก
แล้วหมิงรู้สึกว่าบางทีแบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีเราก็ ระวังคนของเราแล้ว
แต่คนอื่นที่เข้ามามันก็น่ากลัวเหมือนกัน

แต่ว่ามันก็มีผลกับรักครั้งใหม่ที่จะเปิดใจมากขึ้นเลย
อาจจะเป็นกำแพงสูงขึ้นให้กับคนใหม่
ที่แบบเขาก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันต้องตั้งกำแพงขนาดนั้น

แล้วเราก็เออเราก็ไม่อยากจะคบใครไปเรื่อยๆแล้วอะ
เราก็อยากเรียนรู้จริงๆแล้วก็ศึกษา
ศึกษาได้ถ้ามันใช่ก็จะได้แต่งงานมีครอบครัวไปอะไร
กลัวจะพลาดอีกไหม เห็นบอกว่าคนใหม่ก็ happy มากตอนนี้ ใครคะ อ้าวหนิงคนไหนแบบ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะทำไมมีเสียงพลายอะไร ใครอะคะมีไหมคะ คือมี ใช่ กลัวจะตัดสินใจพลาดเหมือน

คือก็ก็มีคนคุยหมิง มีหมิงก็มี คนสุ คะ ค่ะ หล่อ ไหมคะ หล่อ
หล่อไหมอะคะก็ก็ก็ ก็ ก็

เราเล่นแต่ว่า ศึกษามานานหรือยังครับพี่หมิง ใช่ไหมครับพี่หมิงว่าเป็นแฟนแล้ว เอ่ม
หมิงว่าหมิงคุยคุยอยู่ดีกว่าค่ะ คือแบบว่า

คือกำแพงสูงมากๆที่แบบถ้า

รวมไปถึงไม่ชนะใจคุณพ่อคุณแม่เนี่ย

อันนี้อันนี้หมิงว่าหมิงต้องเป็นแบบประการสุดท้ายแล้วแหละ
คือถ้าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ ยังไม่ใช่ รถ ด่วนขบวนสุดท้ายเรียกว่าไม่รีบร้อนแล้ว

ไม่รีบร้อนเลยค่ะ คือเอาดีๆจริงๆ
คือเชียร์เพื่อนคือเพื่อนหมิงแต่งงานหมดแล้วอะ
เขาก็อยากเห็นเราแบบมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกอะจังหวะชีวิตแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ
คือถ้าจังหวะเรายังไม่มาเราจะไปรีบไปก็เท่านั้น
แต่ถ้าเราเจอคนที่ใช่บางทีหมิงอาจจะแบบสามเดือนหกเดือนแต่งก็ได้เราไม่มีใครรู้
คือถ้าเขาใช่จริงๆแล้วเขาทำแบบทำดีให้กับพ่อแม่หมิงเห็น
และทำดีให้ตัวเราเห็นว่ามั่นใจว่าเขาคือคนที่ดีเราฝากชีวิตไว้ได้จริงๆอะไร

ไม่ค่ะไม่ลง ก็คือแบบเจอกันแต่ยังไม่ได้ลงอะไร
ยังค่ะขอขอแบบขอเก็บไว้เป็นพื้น

ก็ไม่โอเคแล้วใช่ไหม เอ่อ

ก็อย่างที่บอกไปว่าเราเองเนี่ยแหละตัดสินใจแล้วว่า
ถ้าคนต่อไปจะเข้ามาเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยศึกษาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็เคยเจอแล้วแล้วก็เอ่อ
มาจากสายบุญในการทำบุญโควิดเนี่ยแหละค่ะคือ
รู้จักกันแล้วพอดีเนี้ยก็เลยชวนกันไปทำบุญ
ชวนกันไปทำบุญแล้วก็เหมือนถูกคอค่ะ
คุยกันรู้เรื่องเหมือนคุยภาษาเดียวกันอะไรเงี้ย

พ่อคุณแม่ว่าไงบ้างพอเจอแล้ว คุณพ่อคุณแม่บอกให้

ให้ศึกษาไปถ้าเขาคือคนดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราอาจจะตัดสินได้ไม่ได้ภายในเพียงเดือนสองเดือนเนาะ
เราก็ต้องดูนานๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าคนเข้ามา
เขาอยากมาชนะใจเราเขาก็ทำได้ทุกอย่างแหละ
แต่ว่าระยะเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ